เรื่องราวเกี่ยวกับงูเป็นงูเหลือมค่ะ
งูเหลือมตัวนี้มันเลื้อยเข้าไปในกรงกระต่าย
แล้วไปเขมือบกินนอนอิ่มแผ่ตัวแบบสุขสำราญสบายใจ
เอาจริงเราเคยเห็นนะส่วนใหญ่งูเหลือมมันเข้าเล้าไปกินไก่ แต่เนี่ยกินกระต่าย เออ
แล้วคือแบบตัวใหญ่น่ะกระต่ายตัวอ้วนน่ะนึกออกไหม โอ้ยน่าสงสารอะแล้วมันดูน่ารักอะ ผมว่าคนที่เลี้ยง

หมดแหละงูเหลือม ตามวัยของมันหนักประมาณสิบกิโลกรัมอะพอวัดขนาดเรียบร้อยเอาใส่กระสอบแบบนี้นะคะกระสอบก็เหมือนจะแบบเล็กไปนิดนึง
จริงนะ แต่ก็ยัดได้อยู่นะสุดท้าย ก็ยัดได้อยู่นะฮะมัดแล้วมัดเป็นปล้องๆแบบ ก็ยัดได้อยู่
แบบนี้ด้วยคือไม่ให้มันขยับขยื่นไปไหนนะคะสุดท้ายก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยในพื้นที่ห่างไกลชุมชน
ไปไปถามเจ้าของบ้านหน่อยดีกว่าว่า
ยังไงมันเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
พี่เขาบอกเลี้ยงกระต่ายไว้เจ็ดถึงแปดตัว

วันที่ผ่านมาเนี่ยทั้งไก่ทั้งกระต่ายหายไป

ถามว่ามีขโมยมาขโมยไหมก็บอกไม่เห็น
แต่จู่นะคะมีน้องเดินมาดูกระต่าย
น้องคนรู้จักเดินมาดูกระต่ายแล้วก็ถามว่า
อ้าวพี่นอกจากไก่กับกระต่ายพี่เลี้ยงงูด้วยเหรอ

กเหลือมเขมือบไปซะแล้วโอ้ยน่าสงสารนั่นแหละ

เขามาบอกว่ามีงูในกรง

ตัวจริงก็คือเจ้างูเหลือมตัวนี้นี่เอง
โหช่างคิดได้เนอะ
เดินไปถามเจ้าของกระต่ายบอกว่า
พี่นอกจากกระต่ายแล้วพี่เลี้ยงงูด้วยเหรอ
รวมกันได้เหรอไม่ได้

ต่อไปก็อาจจะต้องหาวิธีในการป้องกัน
คุณดูน้องตายอยู่ตรงนั้น

เปิดมาเป็นงูแล้วกันรอบหน้า

ยังไงก็เป็นเรื่องของวัตจักรของชีวิตสัตว์ด้วยแหละ
ยังไง พวกเราเป็นมนุษย์เลี้ยงมันก็ดูแลป้องกันไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ครับจ้ะ